คือสภาพถนนเวลาปกติเนี่ย
เรายังต้องระมัดระวังในการขับขี่

แต่ที่ยาลาไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ

มีคนเสียชีวิตหรือไม่คุณผู้ชมไปดูกันค่ะ
ระวังนะระวังนะ Anak anak anak anak anak.
คุณผู้ชมสรุปแบบนี้ก่อนนะคะ

ไม่มีใครเสียชีวิต
แต่ก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ค่ะ
ในเรื่องร้ายก็ยังมีความ

ดีอยู่บ้างคุณเห็นเสื้อเหลืองเหลืองไหมพี่เสื้อเหลืองเหลืองนั่นค่ะ
สี่ห้าคนเนี่ยผู้ชายร่างกำยำเนี่ยค่ะใส่เสื้อเหมือนกันหมดเลยอะ
เป็นพนักงานบริษัทขนส่งซึ่งจุดเกิดเหตุมันตรงนั้นพอดีเลย
พอเห็นแบบนี้ปุ๊บเขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
ไม่ได้ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปรีบลงพื้นที่ไปช่วยเลยค่ะ
ไม่ได้ดูได้นะไปช่วยคนเจ็บที่อยู่ในรถเนี่ยทุบกระจกค่ะ
แล้วเอาเด็กออกมาก่อนเอาคนขับออกมาได้อย่างปลอดภัย
แล้วก็ให้รายละเอียดกับเราบอกว่าฝนตกถนนลื่น
เป็นเหตุให้รถกระบะเสียหลักพลิกคว่ำลงข้างทาง
ในพื้นที่อำเภอบรรนังสตาจังหวัดยาลา
พอพนักงานเห็นก็รีบวิ่งมาเลยค่ะ
มาช่วยเหลืออย่างที่เห็นจนคนขับเอ่ยเด็กเอ๋ยที่นั่งมาด้วย
ปลอดภัยทั้งคู่ต้องขอชื่นชมพลเมืองดีทุกคน
แต่ยังไงก็แล้วแต่ท่องไว้ให้มั่นเลยนะคะ
ฝนตกถนนลื่นเพิ่มความปลอดภัยรัดเข็มขัดนิรภัยด้วยยิ่งดีนะ